ไปดูอีกหนึ่งวัตถุดิบที่จังหวัดขอนแก่น
ที่นี่เนี่ยเขาเปิดฟาร์มเลี้ยงหมูป่าค่ะ
และที่สำคัญเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะจ๊ะ
ใครสนใจตามไปที่นี่เลยที่จังหวัดแขนก่อน ขอนแก่น
กแล้ว ไปด้วย น้องใบตองดูสิหมูป่าลูกหมูป่าน่ารักอะ ใช่น่ารักดีเหมือนกันนะไปที่นี่เลยฟาร์มพิพิธาชานนท์นะคะฟาร์มเลี้ยงหมู
บ้านโคกใหญ่หมู่แปดบ้านฝางอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
ไปเจอกับคุณทิติพงชานนท์อายุสี่สิบแปดปีเจ้าของฟาร์ม

ลายมันจะเป็นสีน้ำตาลสลับดำหน่อยนะ
อายุเดือนกว่ามีทั้งหมดสิบสองตัว
อย่างที่คุณชนะบอกขนมันยาวอะดูแล้วมันตะมุตะมิ
มันเหมือนแบบสัตว์ขนยาวอะนึกออกไหมซึ่งในฟาร์มเนี่ยมีการแบ่งคอก
แยกแม่หมูป่าสามตัวกับลูกสิบสองตัวออกจากหมูป่าเพศผู้และเพศเมียด้วยนะคะ
มีอีกทั้งหมดเนี่ยเจ็ดตัวถ้าหากขังไว้ด้วยกันตัวใหญ่ จะกัดตัวเล็ก
มันเป็นตามสัญชาติยานมัน ถูกต้อง
คุณทิติพงศ์บอกว่าไปรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมูป่า
จากญาติที่ทำฟาร์มเลี้ยงหมูป่าที่สุรินทร์เอามาเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์หมูป่าเพิ่มขึ้น
รวมทั้งตั้งใจจะทำฟาร์มเนี่ยให้เป็นเหมือนแบบศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงหมูป่า
และที่ฟาร์มนะคะให้อาหารแบบธรรมชาติด้วยก็คือให้แบบหยวกกล้วยอะค่ะ
เอาต้นกล้วยให้กินให้กินใบกระถิ่นให้หัวอาหารปนรำข้าวบ้าง

ปัจจุบันมีแม่หมูป่าทั้งหมดสามตัวผสมพันธุ์กับพ่อพันธุ์หมูป่าสองตัว
ได้ลูกหมูป่าออกมาแล้วสองคอกด้วยกัน
และตัวเล็กที่อายุเดือนกว่าเป็นคอกที่สอง
ส่วนหมูป่าเพศเมียอีกห้าตัวอยู่ในระหว่างการที่จะไปผสมพันธุ์ค่ะ
ซึ่งเป็นการผสมพันธุ์แล้วเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ถึงเวลาค่ะหมูป่าเขาจะผสมพันธุ์ของเขาเองตามธรรมชาติด้วยนะคะ
ถ้าหากใครสนใจอยากเรียนรู้วิธีการเลี้ยงนะคะ
สามารถปรึกษาไปได้นะคะที่ฟาร์มของเขา
แล้วก็ใครอยากจะรับซื้อหมูป่าลูกหมูป่าไปเลี้ยงก็ได้
ราคาเริ่มต้นที่ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะ
แต่ดูแล้วไม่อยากไปดาวมงดราม่านะมันก็เป็นเรื่องของสัตว์เศรษฐกิจ
เอามาทำอาหารมันก็เป็นอะไรที่ปกติอยู่แล้วนะ

แต่โตขึ้นเหมือนขนมันจะสั้นลง
ใช่ไหม อ๋อเหรอขนมันจะชี้แหลมเหมือนตัวใหญ่อะ
แต่ดูอย่างนี้คือถ้าไม่บอกว่าหมูป่าเอาจริงไม่รู้นะ
เหมือนสัตว์เลี้ยง อะไรมันไม่ได้อ้วนเหมือนลูกหมู
มันดูเรียวยาวอยู่นะเหมือนลูกวางอะไรอย่างนี้
ค่ะไม่ค่อยอ้วนเหมือนหมูบ้านอะเนอะ ใช่ไหม